สวัสดีครับ สวัสดีค่ะไทยรัฐนิวส์โชว์คืนนี้นะคะ
เชิญชวนคุณผู้ชมร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ
วันนี้อยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของราคายางพาราที่ตกต่ำอยู่ในขณะนี้นะคะ
คุณผู้ชมคิดว่าควรจะแก้ไขปัญหาราคายางพาราตกต่ำอย่างไร
ส่งมาได้ที่หน้าจอไทยรัฐทีวีในขณะนี้เลยค่ะ
ครับแต่ว่าก่อนที่จะไปฟังความคิดเห็นจากคุณผู้ชมนะครับ
ไปฟังข้อเสนอแล้วก็ความคิดเห็นของคุณสุเทพเทือกสุบันกันก่อน
คุณสุเทพบอกว่าตอนนี้สนับสนุนข้อเสนอของชาวสวนยางพารานะครับ
ให้รัฐบาลนั้นรับซื้อในกิโลกรัมละ หกสิบ บาท
พร้อมกับเปิดโต๊ะเจรจากับบรรดาชาวสวนยาง
แต่ว่านายกรัฐมนตรีก็ปฏิเสธบอกว่า
ไม่มีงบประมาณที่เพียงพอแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องฟังนายสุเทพนะครับ
เพราะว่ามีวิธีแก้ปัญหาในเรื่องนี้แต่ว่าเป็นคนละแบบ
ไปฟังเสียงของคุณสุเทพแล้วก็นายกรัฐมนตรีครับ
เลยว่าราคายางพาราสักเท่าไหร่ ชาวสวนยางเขาถึงจะอยู่ได้ มีชีวิตอยู่ได้ ดูแลครอบครัว ลูกเต้าไปเรียนหนังสือมีอาหารการกินได้ ผมเรียนเลยว่า วันนี้ใจผมเนี่ย โน้มเอียงไปทาง
ราคาหกสิบบาทของชาวสวนยางนะครับ

เราต้องมานั่งกันศึกษาวิเคราะห์จริงจังเลยว่าหกสิบบาทเนี่ยทำได้ไหม
๖๐บาทเนี่ยทำได้ไหมทำอย่างไรนะครับ
ก็ไม่ต้องรอให้ทุกส่วนราชการสรุปตัวเลขเสร็จ
วันนี้ฝ่ายที่มีหน้าที่ที่จะไปซื้อยางให้รัฐบาลก็ลงไปซื้อยางเลย
ประกาศเลยว่าจะซื้อยางจากเกษตรกรโดยตรงไม่ผ่านพ่อค้ากิโลกรัมละ หกสิบ บาท

ก็จ้างเขาดิแล้วถ้าไปอุ้มไหมล่ะ เอาอะไร
ทำสร้างระบบไม่เอาไม่เอาระบบใช่ไหมล่ะจะเอาอุ้มแบบนี้ทุกอันเลยใช่ไหม ไปหาเงินมาให้ผมโน่น ไม่ใช่ผมใจร้ายนะ
เข้ามาเพราะผมสงสารคนเหล่านี้นะ ไม่ใช่ผมเข้ามาเพื่อจะเอาไปเอาตายเขานะเขาก็อย่ามาไปเอาตายกับผม ผมก็เห็นใจรัฐบาลนะว่า
สถานะทางการเงินก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ข้อเรียกร้องบางอันจึงจะต้องมานั่งปรึกษาหารือกัน
วันนี้ผมเสนอครับว่าเมื่อสถานการณ์มาเป็นอย่างนี้เนี่ย

ทั้งฝ่ายเกษตรกรชาวสวนยาง

ทั้งฝ่ายรัฐบาลผู้ที่มีรับผิดชอบ

เป็นคณะเดียวกันเป็นทีมเดียวกัน

อะไรทำได้บ้างอะไรทำไม่ได้

ไม่หารือกับใครทั้งนั้นน่ะไม่หารือ อะไรสำเร็จอะตอบมาสำเร็จทำอะไร ทำได้ยังไงถามสิเอาเงินที่ไหนไปทำให้มันสูงขึ้น ไม่แลกเปลี่ยนเพราะวิธีการมันคนละวิธีการกับผม ใช้เงินเท่าไหร่แล้ว แล้วมันทำให้การปลูกพืชมัน
ผิดไหม ปลูกยางมันเยอะขึ้นไหม วันนี้ผลิตยางได้วันละ ได้เท่าไหร่ปีละสี่ล้านหนึ่งแสน ใช่ไหมใช้จริงได้หนึ่งล้านสี่แสน

มันเอาเงินที่ไหนมาชดเชยไอ้สามล้าน

ซื้อไปสักร้อยยี่สิบสองร้อยเอาเงินรัฐบาล
แล้วไปขายใครเน่าอยู่ในคลังนู่น

ผมเชื่อในความจริงใจของนายกรัฐมนตรีนะ

แต่ผมไม่ค่อยเชื่อในทีมงานของท่าน
แล้วผมเห็นว่าทีมงานของนายกรัฐมนตรีที่แก้ไขปัญหา
ให้เกษตรกรไม่มีเอกภาพ
ไม่มีคนที่มีอำนาจจริงที่ สั่งการ แทนนายกรัฐมนตรีได้
วันนี้ก็เรื่องยางก็ให้สบายใจว่าผมกำลังเริ่มอยู่ทั้งหมด
เพื่อจะจัดกระบวนการขึ้นมากระบวนการหนึ่ง
เพื่อจะรับซื้อยางในราคาที่มันสูงขึ้นหน่อย

มันอาจจะไม่พอใจหรือพอใจผมยังไม่ทราบ
โดยที่รัฐบาลกับคอสชจะไปไปไปรับซื้อเอง
เพื่อนำสู่กระบวนการผลิตไม่ออกไปที่อื่น
ไม่ออกไปขายข้างนอกไม่ออกไปอะไรทำอย่างอื่น

ที่ให้ทำเกี่ยวกับเรื่องผลผลิตจากยางเป็นระยะเริ่มต้นก่อน
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงกลางเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยโรงงาน
หรือผู้ประกอบการนะการทำถนนลาดยางที่มียางส่วนนี้ผสม
ผมไม่อยากให้ใช้คำว่าทำแล้วไม่คุ้ม
หรือไม่คุ้มประชาชนเป็นคนตัดสินใจ
เส้นยางเนี่ยเดิมเนี่ยมันใช้ได้ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่ราคามันจะสูงขึ้นถึงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาถนนเส้นนั้นนะ
แต่ผมกำลังให้ไปดูปรากฏว่ามันจะระยะยาวขึ้น
ซ่อมมันจะใช้น้อยลงก็ต้องไปดูตรงนี้ชั่งน้ำหนักให้ได้

นะวันนี้เราทำที่ใต้ไปแล้วสามสิบเจ็ดเส้นทางนะ ก็วันหน้าก็เดี๋ยวปรับขึ้นมา
ทำไงใช้ยางให้ได้มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า ได้ไหม สิบเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ที่การวิจัยพัฒนาด้วยนะ